ใช่วันนี้แดดออกหนูรู้สึกตื่นเต้นปลาบปลื้ม
เมื่อกี้ตอนแบบว่าห้าโมงนิดเดินไปข้างหลัง

เพราะปกติห้าโมงนี่คือบางทีมืดแล้ว
ครึ้มมาหมดแล้ววันนี้แดดดีมากทีเดียวนะคะ
น้องฮะแต่แน่นอนวันนี้คนติดตามกันจริงก็คือฝีดาดลิง
ใช่หลายคนก็มีความเป็นกังวล
ด้วยความที่ของเราเนี่ยพบแล้วว่า

หนึ่งรายก็คือเป็นนุ่มชาวไนเจรีย

พอเขาหนีออกนอกประเทศไปไปที่กัมพูชา
ถูกจับตัวรักษาตัวอยู่ที่กัมพูชาเรียบร้อยแล้ว

สถานบันเทิงตรงไหนไปทำอะไรตรงไหนบ้าง
ปรากฏว่าพบผู้เสี่ยงสูงทั้งหมดเนี่ยนะคะ

มีการส่งไปตรวจเรียบร้อยเนี่ย
ปรากฏว่าทั้งสิบเก้ารายผลออกมาเป็นลบ
แต่ก็ยังคงต้องมีการกักตัวต่อไปนะคะ
เพราะว่าเขาจะต้องมีการทำการตรวจเชื้อ
โทรถามอาการทุกเจ็ดวันสิบสี่วันแล้วก็ยี่สิบเอ็ดวัน
ทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องแบบว่า
ตัวอย่างเพื่อจะส่งทางห้องปฏิบัติการ

ก็มีการออกมาประกาศเรื่องนี้แล้วนะคะ

ใช้คำว่าติดต่อกันได้ยากกว่าโรคโควิดสิบเก้า
อันนี้ก็เข้าใจแล้วทั่วโลกเขา ก็เข้าใจกันด้วยจริง อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ติดเชื้อจากการสัมผัสใกล้ชิดโดยตรงเลยกับ
คนที่มีอาการของโรคฝีดาดลิง
บางคนก็จะมีตุ่มน้ำอย่างนี้
มีตุ่มน้ำมีตัวแบบว่าหนองที่ผิวหนังอันนี้แผลถลอก อันนี้แผลถลอก อันนี้ถลอก พี่ต้องต่อยทั้งวันลูกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ฝีดาษลิงเนาะ พี่มดไปต่อยมวยมา ไม่ใช่ไม่ พี่ถามหนูเหรอคะ ใช่ เพราะจริงๆก่อนหน้านี้
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ติด นะอันนั้นอันนั้นคือเรานอยเยอะเกินถ้าสมมติเราดูสรุปโดยรวมวันนี้ถ้าเราดูกันจริงๆนะเมย์ส่วนใหญ่คือจากการเพศสัมพันธ์ เพศสัมพันธ์เนี่ย อืม
คือโอเคแหละขอขออนุญาตใช้ว่าถ้าสมมติเหมือนฝีมันแตกเราคิดถึงตอนสมัยรุ่นพวกเราเด็กๆหนูยังทันอีสุกอีใสไหม อย่างรุ่นพวกเราคืออีสุกอีใสต้อง ทันหนูก็เป็น
เป็นกันทุกคนถูกต้องไหมคะมันบอกมันจะเป็นตุ่มพองอย่างนั้นอะแต่วันหนึ่งอีสุกอีใสเนี่ยมันก็มีวัคซีนที่เด็ก

มันก็ติดกันได้นะติดเราย้อนกลับไปสิอีสุกอีใสมันติดกันได้ จำได้ว่าพอเป็นอีสุกอีใสปุ๊บอะเขาให้ลาโรงเรียนเลยให้ไปอยู่บ้านห้ามมาโรงเรียน ก็ที่บ้านหนูถ้าสมมติรุ่นราวคราวเดียวกัน
เป็นเด็กรุ่นเดียวกันเล่นด้วยกันนี่คือติดเหมือนกันด้วยกันหมดเลย
พร้อมกันทั้งบ้านเลยก็น่ะแต่อันนั้นเขาอีสุอีสายังติดง่ายกว่าลูก
นั่นแหละ อีสุกอีใสจะติดง่ายกว่าแต่ตัวเนี้ยโอเคโอกาสที่จะติดมันไม่ได้หนักเหมือนโควิด
อืม คุณหมอเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรอให้แบบว่ามีตุ่มอืม
หนองหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจริงเนี่ยสามารถที่จะสวอปตรวจได้เลย
ถ้าสมมุติว่ามีมาตรการในการแบบว่าตรวจสวอปสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ใช้วิธีการคว้านที่คอ
วิธีการตรวจก็คล้ายกับโควิดเหมือนกันนะคะก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง
คือหลังจากที่องค์การอนามัยโลกเองค่ะมีการประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศจริงๆ
การประกาศแบบนี้เนี่ยโควิดก็ประกาศเหมือนกันมีหลายโรคที่แบบก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศออกมานะคะ
แต่ว่าบางโรคนี่คือพอมันทุเลาลงหรือว่ามันหยุดไปแล้วก็เลิกประกาศไปแต่ยังมีโควิดเนี่ยที่ยังประกาศอยู่นะคะ
แล้วก็โปรลิโออีกอันหนึ่งที่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันก็คือยังมีการประกาศภาวะฉุกเฉินนี้อยู่เหมือนกัน
ทีนี้ค่ะมีการยกระดับนะคะเป็นระดับกระทรวงสาธารณสุข
คือก่อนหน้านี้เป็นในประเทศไทยจะเป็นฉุกเฉินด้านการสาธารณสุขก็คือการแพทย์อย่างเดียว
ทีนี้คุณอนุทินก็บอกว่า หลังจากนี้ต่อไปอาจจะต้องมีการแบบว่าปรับขึ้นมาเป็นของกระทรวงสาธารณสุขเลย
เพื่อที่จะแบบว่าเฝ้าติดตามอาการสำหรับเรื่องของวัคซีน โรคฝีดาษของ คนเนี่ยนะคะ
องค์การเพศรัชกรรมก็บอกบอกว่าเอาล่ะเขามีการเก็บรักษาเอาไว้สี่สิบกว่าปี อืม อืม
มันเก็บมาตลอดไงเพราะเราไม่ได้เคยเอาออกมาใช้สี่สิบปีก่อนมีวัคซีนนี้อยู่ค่ะที่ในประเทศไทย
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาบอกว่าเขาเอามาทดลองเรียบร้อยก็คือมันยังมีคุณภาพดี
ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องใช้จริงจริงเขาสามารถเอายานี้ออกมาใช้ได้เลยนะคะ อืม
ทีนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีการกล่าวถึงเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็การตรวจหาเชื้อฝีดาษลิงในกลุ่มเสี่ยง
เนื่องจากว่าชาวไนเจรียเนี่ยมีการส่งตรวจเอาไปทั้งหมดเนี่ยนะคะยี่สิบเจ็ดตัวอย่าง อืม
มโยงกับชายคนนี้ค่ะผลออกมาเป็นลบส่วนเรื่องของการตรวจสิ่งแวดล้อม
ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดประตูเอ่ยผ้าปู ลบหมด ลูกบิดประตูผ้าปูเป็นบวกค่ะพูดผิดเป็นบวกค่ะ
แล้วก็ยังบอกไม่ได้ว่าที่เจอบวกนั้นสามารถแพร่เชื้อหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกไปว่าการแพร่เชื้อมันติดต่อกันได้จากของใช้ด้วย ของใช้ส่วนตัวที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าหลายท่านที่ดูรายการเราอยู่น่าจะทันอีสุอีใส

เพราะบางทีเราก็แบบบางคนผิวหนังมีบาดแผลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เยื่อบุเนี่ยมันอาจจะมีการแบบว่าเสี่ยง

ดังนั้นอย่าใช้ของร่วมกับคนอื่นตอนนี้

ก็ถือว่ารวบยอดกันไปเลยทั้งสองอัน
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาไม่มีการส่งตัวชาวไนเจรีย

ก็คือรักษาตัวอยู่ที่กัมพูชาไปเลย
ก็มีการส่งฟ้องสารดำเนินคดีข้อหารลักลอบเข้าเมืองด้วยที่นั่น
เพราะว่าหนีเข้าไปอ้าวจากไทยออกไปเฉย

ไปกัมพูชาหนีจากพรมแดนไปถึงกรุงพนมเป็น

โดนจับใช่ อืม นั่นแหละนะคะ
จริงก็มีโทษทางนู้นด้วยเหมือนกันหลายอันเลยนะคะ
ใช่ก็หนี ส่วนเรื่องนี้เมื่อคืน

นั่งกินอาหารก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มอยู่
เขายิงกันตรงแยกประชาสงเคราะห์
เหมือนในหนังอะลูกใช่แล้วกลางเมืองอะใช่ค่ะมีคลิปไหมมีคลิปให้ดูไหมคะ
อ้าวเล่าก่อนละกัน
คือยิงกันลั่นเลยยิงกันหลายนัดมาก

หนีด่านคือแหกด่านตั้งแต่เอกมัยค่ะ

แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยเนี่ยค่ะจนมาอยู่ตรงแยกประชาสงเคราะห์

ตำรวจก็พยายามบอกให้ลงมาลงมา

ใช่ค่ะแยกประชาสงเคราะห์

คือตำรวจเนี่ยเป็นสอนอทองหล่อที่ขี่ไล่ตามมา
แล้วก็โดนรถคันนี้พยายามเบียดสุดท้ายก็ชน

ตำรวจก็เลยต้องวิ่งไล่ยิงล้อไปอย่างนี้ค่ะ
รถคันนี้คือแม้จะโดนยิงจนยางรั่วไปแล้ว
ก็ยังขับหนีต่อไปใต้ทางด่วนดินแดน

ในรถมียาไอ

แต่ตอนแรกคืนแรกที่ไปดูเนี่ยไม่เจอตัว

เขาคือเจ้าของรถคันสีแดงที่ขับหนีตำรวจนี่แหละ

แล้วของกลางก็ยังคารถอยู่เลย

พ้นโทษคดียาเสพติดมาสองครั้ง
ปีห้าหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็ปีหกศูนย์อีกครั้งหนึ่ง
เป็นทั้งผู้เสพและผู้ขายด้วย

จริงเป็นรถที่มีคนเอามาจำนำ

ก็ถามว่าแล้วทำไมต้องไปที่สามเหลี่ยมดินแดงด้วย

หนีมาเรื่อยเพราะว่าหนีจากด่านเอกมัย

ตรงมุ่งหน้าไปทางพระรามเก้าเรื่อยมันก็จะตรงไปถึงแยกประชาสงเคราะห์
วิ่งไปซ่อนตัวแล้วก็โทรให้เพื่อนมารับ
เรื่องต้นโดนไปห้าข้อหาเต็มเลยนะคะคือ
มียาเสพติดประเภทหนึ่งก็คือไอซ์ไว้ในครอบครอง

ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะเขาบอกว่าเป็นคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อไปเพราะว่า
ประวัติเนี่ยเคยเป็นทั้งผู้เสพเป็นทั้งผู้ค้า
เคยโดนจับไปสองรอบแล้วเอ๊ะแล้วทำไมยังหายาได้อีก
หาจากไหนและที่แบ่งมีซองเมื่อกี้ที่เห็นเป็นซองพลาสติกสามอันเนี่ย
อันนั้นคือแบ่งไว้เสพหรือแบ่งไว้ขายหรือยังไง
ก็ต้องแบบขยายผลกันต่อไปค่ะ
เป็นคืนวันเสาร์อะเขาก็ยังไม่หลับกันอะคนเต็มเลยเนี่ย
เขาตกออกตกใจกันหมดเลยอ๋อแล้วมีประเด็นดราม่าด้วย
เราดูตำรวจสนทองหล่อสองคนเนี่ยค่ะ
คือชาวเน็ตเขาเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าทำไมตำรวจดู
ดูเก้กังอะดูไม่ธรรมธแมงเลยดูแบบ

เป็นการตัดสินใจเร่งด่วน
ลงล้อของคนร้ายผู้ต้องหาหมดเลยนะ
ไม่ได้โดนอย่างอื่นไม่ได้โดนประชาชนอะไรเลย
เพียงแต่ว่าตอนนั้นที่ตำรวจมีความแบบท่าทีไม่ค่อยธรรมธแม
เป็นเพราะว่าคนอยู่เยอะเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะแบบจะเอายังไงดี
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจยิงยางนะคะเพราะว่ารถเก่งคันนี้

เพราะว่ามันมีจังหวะหนึ่งเหมือนเขาเอื้อมไป
จะไปหยิบอะไรจากเก๊ะด้านข้างอืมก็กังวลเอ๊ะปืนหรือเปล่า
หรือมีแบบอะไรหรือเปล่าตำรวจก็มีการถอยออกมา
เลยต้องยิงสกัดไปที่ล้ออะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ
จับได้เรียบร้อยเป็นเรื่องระทึกกลางดึก
ย่านประชาสงเคราะห์นะคะ คนที่ขับรถต่อจากตรงนั้น
ที่อยู่ตรงนั้นที่เขาถอยที่เขาอะไรคือทุกคนก็คือ
ทำอะไรไม่ถูกลองนึกสภาพ ถ้าสมมติเราขับรถ ตรงนั้นน่ะใช่ถ้า เป็นเราอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วเขายิงกันอยู่ข้างหน้าแบบทำไงดีอะไม่รู้จะไปยังไง

ท่านผู้ชมจำครูบาบุญชุ่มได้ไหม
เราจะกลับมาเล่าเรื่องครูบาบุญชุ่มซึ่งจริงแล้วสามปีกว่านะน้อง
ตัวพี่เองก็เคยมีโอกาสไปกราบครูบาบุญชุ่ม
คือแบบว่าเดินผ่านไปแบบไปโรงงานเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีโอกาสไปกราบ เจอเลยเหรอคะ
จริงแล้วเราเคยเล่าเรื่องครูบาบุญชุ่มเนี่ยจริงตั้งแต่ตอนสิบสามหมูป่า
ใช่ถ้ำหลวงหนูลงไปอยู่หน้าถ้ำ
นี่ไปอยู่หน้าถ้ำไปรอลุ้นว่าเด็กจะออกมาเมื่อไหร่

จริงแล้วครูบาบุญชุ่มเนี่ยเขาได้พูดแล้วเอาละคือครูบาบุญชุมเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศจริงเนี่ย
ก็คือตอนสิบสามหมูป่า ใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าท่านก็บอก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีสามเดือนสามวัน สามปีสามเดือนสามวันซึ่งสิ้นเดือนนี้นะฮะก็จะออกมาแล้วจากถ้ำซึ่งก็มีการ

เบียนล่ะ จริง ๆ คนไปรอด้วยนะคะ รอเยอะมาก อืม มีเดี๋ยวก่อน ขอ ตอนนี้มันอีกเออเราไปเคารพธงชาติก่อนดีไหมต้องเคารพธงชาติก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังมีไหมคะพี่มดมีมาไหม เดี๋ยวเรามาเล่า ให้ฟัง
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องครูบาบุญชุ่มฮะ
มากันฮะ ครูบาบุญชุ่มเมื่อวานนี้หลายๆคนติดตาม ครูบาบุญชุ่ม
เราเชื่อว่าหลายคนติดตามครูบาบุญชุ่มกันมาตลอด
จริงแล้วสิ้นเดือนนี้ท่านก็จะออกจากถ้ำซึ่งถ้ำของท่านเนี่ยนะฮะต้องยอมรับว่า
ท่านไปใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำแบบปิดวาจา แล้วก็จะมีการส่งจดหมายเนี่ยออกมาเรื่อย ค่ะ
แบบว่าสิ่งที่ท่านได้เจอท่านได้เจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ว่าตลอดระยะเวลาท่านได้เจออะไรบ้างท่านได้เจอเหมือนแบบเป็นการฝึกจิตของท่าน ค่ะ
ถูกต้องไหมเป็นการฝึกจิตของท่านว่าโอเคละสามปีสามเดือนสามวันนะฮะ
ปีสามเดือนสามวันเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่ามูลนิธิดอยเวียงแก้วพระครูบาบุญชุ่ม
ยานสังวโรอรัญวาศีภิกขุเนี่ยเขาโพสต์กำหนดการออกจากถ้ำหลวง
ถ้ำหลวงเมืองแก๊สใช่ไหมฮะเมืองแก๊สว่ากำหนดการออกจากถ้ำของครูบาบุญชุ่มเนี่ย
กรกฎาคม ปีนี้ นะฮะก็มีการเผยแพร่ภาพในค่ะ อืม
โซเชียลผู้ศรัทธาก็เริ่มไปเชื่อไหมฮะ ว่าคนไปจองที่นั่งนะ
มี ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว เต็มไปหมดทุกอนูเลย เต็มไปหมด ใช่ อืม
ทุกอนูเลยนะฮะเพราะท่านเนี่ยก็จะออกจากถ้ำเนี่ยครบสามปี
สามเดือนเนี่ยสามวันสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
เมื่อถึงวันที่ออกจากถ้ำปุ๊บเขาเชื่อว่าจะมีศรัทธา
ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายจะไปรอกันแบบถล่มทลายอะ
คือมหาศาลเลยตอนนี้ขนาดตอนนี้เขาบอกก็เกือบเต็มแล้วนะ
คนไปรอกันเป็นเดือนเลยอะ คือคือหมายถึงว่าไปไปจับจองพื้นที่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ ใช่
ครูบาบุญชุ่มให้โอนเงินต่างนานาเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่งหลงเชื่อ

ล่าสุดเนี่ยนะครับลูกศิษย์แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ย
เริ่มเตรียมการโดยการเตรียมราชรสมารอรับครูบาบุญชุ่ม
แต่ที่หลายคนสนใจ คือ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ เฮ้ยเลขสวย
เหรอคะ ห้าหกเจ็ดแปดมันจะออกจริงเหรอลูก

คนเขาก็ไปดูว่าทะเบียนรถของท่านเนี่ยอะไร
สาม ฮะ งวดที่ผ่านมางวดที่แล้ว
วันที่เราออกห้าสาม ใช่เจ็ดบาทยังไม่มีเนี่ยตรงเนี้ย
จริงแล้วท่านบอกว่า เพราะสามสิบเอ็ดพอดีด้วยนะ
โอ้ท่านออกวันหวยออก เออ จริง
นี่แหละเดี๋ยวเราก็จะได้ติดตามข่าวนี้กันออก
แล้วคุณผู้ชมคงไม่ลืมข่าวนี้หรอกเดี๋ยวก็ได้เล่าอีก
ก็คือห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลยตอนนี้ที่มี

เนี่ยห้าตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ไปแล้วห้าเนี่ย

จะซื้อหวยยังไงก่อนเก้าห้าหกเจ็ดแปด
อยู่ที่ดวงล้วน อยู่ที่ดวงล้วน
หยิบสักใบหนึ่งไม่เสียหายถ้ามีเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ

คนไปสังเกตเพราะเป็นทะเบียนของทางฝั่งพม่า
ใช่ที่ฝั่งเมียนมาค่ะจริงแต่รถน่ะ
ราชรสเนี่ยทำที่ไทยนะลูกศิษย์ลูกหาประเทศไทยเป็นคน
เอาง่ายโฆษณาที่แบบออกในรายการของเราทั้งหลาย
ลูกศิษย์ท่านครึ่งหนึ่งเลยนะ เหรอ ว้าว ลูกศิษย์ท่านคือฉันจำได้ว่าตอนที่แบบไปเจอท่านน่ะ
ลูกศิษย์เนี่ยแหละลูกค้าเนี่ยแหละเป็นคนพาไปที่บริษัทเขา
อืม เออ น่ะ คนศรัทธาเยอะมากค่ะจริงๆทั้งคนเมียนมาเองคนไทยด้วย
จริงที่บอกว่าทางฝั่งของเมียนมาเองเขาก็รอกันเยอะมากเหมือนกัน
ทางฝั่งไทยเองก็รอกันเยอะเหมือนกัน
เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งข่าวที่คนเขาติดตามกันเยอะเหมือนกัน
คือดิวฟ้าลั่นกลางจัดเลยเดินสั่งสอนเด็กในร้านเกม
ให้ไหว้สวัสดีพอใจเนี่ยก็ลูบหัวไม่พอใจปุ๊บตบหน้าเลย

เขาได้มีการเอาคลิปนี้เป็นคลิปวีดีโอชายคนหนึ่ง
เดินไปสั่งสอนเด็กนักเรียนจำนวนหลายลายบอกว่า
อย่าเล่นเกมเสียงดังนะ ก่อนจะให้ยกมือไหว้ ยกมือไหว้
แล้วก็ตบเด็กนักเรียนลายหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บน้องดู
ดู เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลงตรวจสอบภายในร้านแล้วนะฮะ
แต่ทางผู้เป็นเจ้าของร้านไม่อยู่มีเพียงนางสาวน้ำ
อายุยี่สิบหกปีเนี่ยเป็นผู้เฝ้าร้านอยู่เท่านั้นซึ่งบริเวณ
ร้านนี้ก็ได้มีการติดภาพผู้ก่อเหตุจำนวนสองคน นะครับพร้อมระบุงดให้บริการสำหรับลูกค้าสองท่านในภาพเขาว่าอย่างนั้น ส่วนตัวเนี่ยผู้ทราบแล้วล่ะว่าใครคือผู้ก่อเหตุ
นายธนาศิษย์อายุยี่สิบห้าปีฉายาเขามีอยู่
ฉายาคือดิวฟ้าลั่นนี่ไงดิวฟ้าลั่นส่วนอีกรายเนี่ยยังไม่ทราบตัวครับ

ทางญาติได้พาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
นักเรียนเนี่ยแน่นอนก็สวมชุดนักเรียนเนี่ยเข้ามาใช้บริการเจ็ดคน
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเข้ามาในร้าน
แล้วก็เดินไปคุยกับเด็กทีละคนทีละคนทีละคนนะ
เพราะพูดเบาเพราะพูดเบาจริง
หลังจากที่มีการก่อเหตุเสร็จแล้วก็คือไปตีเขาเนี่ย
เด็กนักเรียนก็ได้เดินเข้ามาบอกตนว่าหนูถูกทำร้าย
ถูกทำร้ายจึงรีบติดต่อเพราะน้ำเนี่ยก็แค่เป็นคนคุมร้าน
ก็เลยรีบติดต่อไปที่เจ้าของร้านทันที
ผู้ก่อเหตุมากันสองคนครับก็ได้เดินออกจากร้านไปเลย
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจสอบประวัติทางคดี
พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีประวัติคดีติดตัวจำนวนห้าคดีนะ

คดีติดตัวในห้าคดีเป็นคดีที่เกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
ยาเสพติดพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายที่ถูกจับกุมไปแล้ว
และอีกหนึ่งคดีคือคดีเกี่ยวกับการเกี่ยวกับลักทรัพย์ นะฮะซึ่งอยู่ในระหว่างการติดตามจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยรายงานข่าวเนี่ยระบุว่าผู้ก่อเหตุรายนี้มีการกระทำในลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
เราไปดูคลิปตอนที่เด็กเขาโดนแล้วกันฮะอีกครั้งหนึ่ง

คือพอใจรูปหัวไม่พอใจตบหน้าเขา
เบาหรือเปล่า หรือมีอาการทางจิต

แต่โอเคเด็กอะด้วยความที่เด็กเขาก็เล่นเกมกันอยู่หลายคน
ระหว่างที่โดนตบก็คือเด็กเขาถ่ายคลิป
เขาก็ตกใจแหละน้องแบบงงเลยอะ

บเขาทำไมก่อนเขาก็นั่งเล่นเกมอยู่ให้สวัสดีด้วย
ไม่ได้บอกไหว้สิไหว้ยกมือเอองงนะ
เด็กก็งงเอ้าแล้วจะให้เขาทำทำไม
แต่จริงถ้าอยากให้คนไหว้แนะนำให้ไปบวช

ก็จะได้มีคนไหว้ใช่ไหมถ้าอยากให้คนไหว้แบบเยอะอะไรอย่างนี้

พอไปเช็คกลับไปอย่างที่บอกว่าประวัติเขาก็มีมาก่อนหน้านี้
หลายคดีอยู่ไปเช็คมา
สำหรับภาพนี้เนาะโอเคไปกันต่ออีกหนึ่งเรื่อง
คลิปเสียงสาวโวยวัด
คุณผู้ชมยังจำกรณีพิพาทระหว่างหญิงรายหนึ่ง
ที่อาศัยอยู่ที่คอนโดย่านตลาดภูก็คือ
ใกล้กับวัดบังสแก่นอกกับคนในวัด
เรื่องที่บอกว่าเสียงดังรบกวนเพราะว่ามีแบบพระสวดศพอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปดูว่ากรณีนี้มันจะจบยังไง

คือทางวัดเนี่ยค่ะเขามีการยื่นข้อเสนอเจ็ดข้อ
ให้กับนิติบุคคลของคอนโดนะคะที่อยู่ติดกับวัดบางสแก่นอก

ข้อที่หนึ่งให้วัดบางสแก่นอกสืบสารประเพณี
สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตต่อไป

ข้อสองขอให้นิติบุคคลคอนโดทุกโครงการ
แจ้งลูกบ้านให้ทราบถึงประเพณีของวัดบางสแก่นอก
หากทางนิติบุคคลไม่แจ้งให้ลูกบ้านทราบ
มีการเรียกร้องหรือว่าต้องการค่าเยียวยา
คอนโดจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเอง
สี่ หากวัดบางสแก่นอกมีงานประจำปีที่จำเป็น
ที่จะต้องใช้ลำโพงแล้วก็เครื่องขยายเสียง
จะมีหนังสือแจ้งไปที่นิติบุคคลให้ทราบก่อนล่วงหน้า
กลุ่มรักบางสแก่จะประสานกับนิติบุคคลคอนโด
หากมีความจำเป็นจะต้องมีการจัดงานประเพณี
หากมีผู้ร้องเรียนทางคอนโด
ต้องแจ้งให้ลูกบ้านเข้าใจนะคะถ้ายอมรับไม่ได้ให้ไปอยู่ที่อื่น
ทางชุมชนบางสแก่ตลาดพลูจะปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
ที่เคยปฏิบัติกันมาสืบเนื่องต่อไป
โดยหลังจากยื่นข้อเสนอไปอะค่ะ
ล่าสุดสาวที่ปรากฏในคลิปก็มีการอัดคลิปขอโทษนะคะ
ระบุบอกว่าสวัสดีค่ะทุกท่าน
อยากจะมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้น
ซึ่งตัวหนูเองก็ได้มาคิดพิจารณาแล้วเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
ก็จะต้องขอกราบขออภัยทางวัดทางผู้ดูแลวัด
รวมไปถึงญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาชี้แจง
เขาบอกว่าหนูเนี่ยไม่ได้เป็นคนไปร้องเรียนสำนักพุทธ
เขาเคยพูดมาก่อนหน้านี้ในคลิปนี้เขาก็ยังพูดแบบนั้น
เขาบอกว่าเพราะว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เราก็รู้แล้วว่าต้องปรับปรุงตัวเองให้เข้ากับสังคมที่อยู่ให้ได้

เพราะว่ายังอยากจะเป็นเด็กคอนโดที่อยู่ข้างวัดบางสแก่นอก
อย่างสงบสุขแล้วก็มีความสุข
ที่ผ่านมา สองถึงสาม เดือนเนี่ยค่ะตัวหนูได้ปรับตัวเองเรียบร้อยแล้ว
แต่ในเรื่องของการส่งหนังสือไปยังสำนักพุทธ
ขอยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้เป็นคนทำ
แล้วก็นอกจากประเด็นที่เข้าไปขอความกรุณาให้วัดเนี่ย
หันลำโพงในวันที่สิบเก้าเมษายนขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขามีแพลนว่าจะขายห้อง
แต่อยู่ระหว่างการพูดคุยกับทางนิติบุคคลของคอนโดด้วย
จริงเขาก็มีการชี้แจงแหละบอกว่าต้องให้ทางนิติเนี่ย
แจ้งเลยสำหรับใครที่จะมาซื้อ จะมาอยู่
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคอนโดเนี่ยคือต้องมีการแจ้งกับลูกบ้านก่อนนะว่า
ก็คือต้องรับกับสภาพแวดล้อมที่อยู่ณตรงนั้นให้ได้ด้วยอะไรอย่างนี้

อย่างที่บอกว่าเขาก็บอกเฮ้ยงงเหมือนกัน
ตอนนี้ทุกคอนโดก็มีปัญหาอย่างนี้แหละ
แต่คำตอบคือเอ้า

ถูกต้องไหมครับ ในสุดวัด

ที่ต้องไว้สวดศพ

มันเลี่ยงไม่ได้ในเมื่อสร้างติดกันแบบนี้แล้วอะ

ลูกบ้านว่าเออเรามาทีหลังนะ

อันนั้นก็เราก็ต้องเข้าใจ

วันนี้มีการออกแถลงการไม่ว่าจะเป็นแพทย์ประจำบ้านแพทย์ประจำบ้านต่อยอด
อาจารย์แพทย์สิทธิ์เก่าแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เขาร่วมกันออกมาทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยห้าสิบเอ็ดรายชื่อบอกว่า
ขอแสดงจุดยืนและเรียกร้องให้ปิดสภาวะกัญชาเสรีในสภาวะสุญญากาศทันที
ก็คือกัญชาเสรีนะตอนนี้ที่เป็นอยู่นี่แหละ
คือตอนนี้เราเรียกว่าช่วงศูนยากาศเพราะมันยังไม่มีกฎหมายคุ้มครอง
หรือว่าควบคุมอะไรออกมาที่ชัดเจนมันก็เลยกลายเป็นว่า
ทุกคนเนี่ยก็เอาไปใช้ไปปลุกไปอะไรกันได้เพราะมันไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไป

ทั้ง แปดร้อยห้าสิบเอ็ด รายชื่อจากโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลก็เลยบอกว่า
อยากที่จะหนึ่งแสดงจุดยืนและเรียกร้องให้ปิดสภาวะกัญชาเสรีสุญญากาศนี้ซะ
เพราะตั้งแต่เก้ามิถุนายนเป็นต้นมาที่กัญชาเนี่ยถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดแล้ว
แต่ดันไม่มีนโยบายควบคุมการใช้กัญชาอย่างครอบคลุมและปลอดภัย
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเอาไปใช้ในเชิงนันทนาการหรือว่าใช้เพื่อความเพลิดเพลินเนี่ย
หลายหลายคนมากใช้กันอย่างแพร่หลายด้วย
และมันนำไปสู่การเข้าถึงการใช้กัญชาของเด็ก
ซึ่งมันก็ผิดจากเหตุผลการออกนโยบายกัญชาเสรีที่รัฐบาลบอกไว้ใช่ไหม
ว่าอยากให้ประชาชนเข้าถึงกัญชาในแง่มุมของทางการแพทย์

ตอนนี้คนเอาไปเสพเพื่อความสนุก

ทำแบบว่าเป็นมวลมวลขายเลย
และเขาบอกด้วยว่าการใช้กัญชาเสรีโดยปราศจากข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เนี่ย
มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนแล้วว่ามันส่งผลกระทบต่อร่างกาย
และการเจริญเติบโตของสมองในเด็กและวัยรุ่น
เพราะฉะนั้นเขามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ของบ้านเราเนี่ย
มันคือภัยคุกคามต่อระบบสาธารณสุขและสุขภาพของประชาชน
ในระยะสั้นและระยะยาวค่ะ
เลยอยากที่จะให้สองมีการออกมาตรการปิดสภาวะกัญชาเสรีสุญญากาศทันที
และให้มีกระบวนการรับฟังผู้เกี่ยวข้องแบบรอบด้าน
จะได้มาช่วยกันออกแบบนโยบายกัญชาแห่งชาติ

เขามีการทำแคมเปญชะลอกัญชาเสรีออกกฎหมายคุ้มครอง

มีภาคประชาชนร่วมลงชื่อไป หกพัน กว่าคนแล้วนะคะ
แล้วก็อยากที่จะให้รัฐบาลกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
รับฟังแล้วก็หยุดภัยคุกคามทางสุขภาพด้วย
เรื่องนี้ตำรวจเองบอกว่าทางตำรวจก็มีปัญหาเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ภาคของทางฝั่งแพทย์อย่างเดียว
ตำรวจบอกตำรวจก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะ
อย่างทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมอะค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการลักลอบกัญชาเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
ที่ตำรวจมีปัญหาคือมีปัญหากับการดำเนินคดีค่ะ
เพราะไม่รู้จะแจ้งข้อหาอะไร

มันเลยต้องไปพูดคุยหรือว่าไปบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานสองหน่วยงาน
ก็คือหนึ่งด่านสุรกากรแล้วก็สองด่านตรวจพืชเป็นหลัก
เพราะตอนนี้เท่ากับว่าตำรวจไม่มีอำนาจในการใช้กฎหมายจับกลุ่มข้อหายาเสพติดแล้วไงคะ
เพราะว่าพอถอดไปปุ๊บตำรวจก็ไม่รู้จะเอาอำนาจไหนมาใช้จับกลุ่มแล้วอะ
มันจะทำได้ก็คือเรื่องของพรบศุลกากร
พรบตรวจพืชกักพืชที่มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
แต่ตำรวจถ้าเจอตำรวจก็ไม่รู้จะจับยังไง
แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เก้ามิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยนะคะช่วงเอาแค่
ตำรวจบอกมีการตรวจยึดกัญชาได้มากกว่าสามตันนะคะ
คือตอนนี้เลยต้องมีการร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงในการสกัดกั้น
คือบ้านแพงท่าอุเทนอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอธาตุพนม
ก็คือตรงเรียกง่ายตะเข็บชายแดนทั้งหลายอะ
ใช่ ค่ะซึ่งตำรวจที่ตำรวจเป็นกังวลก็คือว่าถ้าถ้าจับกลุ่มตรงแบบพวกตามชายแดนแนวชายแดนต่างๆแบบเนี้ย ลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหลายอะ
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ชั้นในในเมืองค่ะตำรวจบอกว่า
ตอนนี้จะเป็นปัญหาสำคัญในการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะมันยังไม่มีกฎหมายลูกรองรับว่าจะให้แจ้งข้อหาอะไร
ใช่ถ้าสมมุติเราจะจับกัญชาขนาดนี้ไปจับยาบ้าให้หมดก่อนไหม
ถูกป่ะอันนี้พูดกันแบบตรงวันนี้ยาบ้าถูกกว่าวิตามินซี
แต่ขณะเดียวกันเมื่อกัญชาปลดล็อกปุ๊บมันควรจะมีกฎหมายที่รองรับเหมือนกัน

ซึ่งตอนนี้อย่างที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงโอเคล่ะ

ในการนอนหลับพูดตรง

หรือมันไม่ควรจะเอามาแบบว่าไปไปวางขายกันแบบว่า

วันนี้ไอ้คำว่ากัญชาที่เขาปลดล็อกจริงเนี่ยถึงบอกว่าหนึ่งวันนี้ปลดล็อกปุ๊บรัฐบาลต้องทำอะไร
ให้ความรู้สิ ว่าประชาช่ นเนี่ยเขาปลูก ปุ๊บมันจะต้องทำให้เป็นเป็นอย่างที่เขาหาเสียงสิลูก ใช อืม
ว่าปลูกปุ๊บแล้วมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจยังไงเห็นไหมตอนที่แบบวันนี้ที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลกันอยู่อะ
เขาจะบอกว่าอ้าวกัญชาจะทำให้เรารวยไม่รวยตอนนี้จะไปรวยตอนไหน
ประชาชนก็อยากจะถามกลับว่าแล้วจะรวยยังไง
คือมันไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์มันทำให้คนเข้าถึงแบบเสรี
ในที่นี้คือไม่รู้ปริมาณว่ามันควรจะมากน้อยยังไง
ใช้แบบไหนเพื่ออะไร มอร์ฟีนก็เป็นยาเสพติดแต่วันหนึ่งแล้ววันนี้
มอร์ฟีนก็ใช้ในโรงพยาบาลถูกต้องไหมคะใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมในที่สุดแล้วมอร์ฟีนก็ใช้ในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค
ในอนาคตคุณจะต้องสรุปให้ลูกให้ให้ประชาชนฟังเลยว่ากัญชามันไม่ใช่มีประโยชน์แค่เมาแล้วหัวเราะ
อืมถูกป่ะกัญชามันไม่ได้มีไว้สำหรับนอนหลับอย่างเดียว
กัญชาไม่ได้มีไว้เคิร์ฟตอนนี้สิ่งที่เราอยู่ในหัวมันอยู่แค่นี้
เราเรียนรู้มาแค่ไหน เราเรียนแค่เรียนรู้แค่นี้หรือวันนี้กัญชาแทบจะออกจากท้องพ่อท้องแม่คือ
เอาไปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวไปใส่น้ำซุปแล้วมันหวาน มันอร่อย แล้วมันอร่อย ติดใจ
อันนี้มันมีความรู้อยู่แค่นี้แต่เรายังไม่มีความรู้มากกว่านั้นว่ากัญชาตัวผู้ตัวเมีย
ทำไมไม่บอกเขาล่ะหรือแม้กระทั่งวันนี้ตอนที่ทุกคนบอกว่ากัญชาจะปลดล็อก
มันจะเป็นพืชเศรษฐกิจของแต่ละบ้านมันจะเป็นค่าน้ำค่าไฟแม้กระทั่งค่าไฟแพง
กัญชามันแพงจริงก็ช่างมันเถอะเรามีเงินจะจ่ายค่าไฟถ้ากัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆถูกต้องไหม
วันนี้คนก็ปลูกกัน แหมแล้วประเทศไทยกัญชาโตเร็วเร็ว ปลดล็อกวันแรกนู่น โตเป็นเมตรแล้ว อืม โตขึ้นมาเลย
วันนี้คุณแค่ให้ความรู้เขาว่าเฮ้ยกัญชามันช่วยอะไรบ้างมันสิ่งหนึ่ง
แต่ทางกระทรวงเขาบอกเขาเตรียมกฎหมายลูกรองรับไว้แล้วใช่แต่ก็ยังไม่บอกไง
คือจริงตอนนี้ถามว่าทุกคนไม่ได้บอกว่าให้ยกเลิก
การประกาศให้กัญชาออกจากบัญชียาเสพติดหรือว่ากัญชาเสรีเพียงแต่เขาบอกว่า
ถ้าตอนนี้คุณยังไม่สามารถออกกฎหมายรองรับออกมาได้ทัน
อย่าเพิ่งให้มันอยู่ในช่วงศูนยากาศแบบนี้ชะลอมันออกไปก่อน
รอจนกฎหมายรองรับมันพร้อมแล้วปึ้งออกมาพร้อมกันใช้ควบคู่กันไปแบบนี้
มันปลอดภัยกว่าเพราะว่าทางแพทย์เขามองเลยว่าคือเขาเป็นห่วงเด็ก
เพราะมันมีเรื่องของผลกระทบเรื่องการเจริญเติบโตสภาวะทางสมองพัฒนาการอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือเอาจริงคือทุกวันนี้ถามว่าสมมุติพาลูกไปกินข้าว
เคยคุยกับคุณหมอคุณหมอว่าคือพาลูกไปกินข้าวเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ เขาใส่กัญชาหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดเขาใส่ขึ้นมาเอามันมีผลกระทบกับลูกเขาที่กินเข้าไปแล้วเขาจะเรียกร้องอะไรยังไงจากใคร
วันนี้อย่างผงชุรสบางร้านเขาจะเขียนไว้เลยไม่ใส่ผงชุรสถูกต้องไหมคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ต้องใช้หลักนี้หรือเปล่าว่าอันนี้ไม่ใส่กัญชา
บางร้านทำแบบนั้นนะคะคือถ้าสมมุติว่าจะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ใส่กัญชาเขาจะเขียนเลยว่าคุณต้องแอดเงินเพิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่
เป็นน้ำอันนี้อย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติเป็นน้ำปกติของที่ร้านราคาเท่าไหร่แต่จริงมันควรจะออกมาอย่างที่บอกมันเป็นกฎหมาย
กฎหมายลูกจริงมันควรจะออกมาตั้งแต่ต้นแล้วด้วยซ้ำก่อนที่จะออกกฎหมายหลัก มันต้องมาพร้อมกัน
อย่างวันนี้เราเห็นเมนูเด็ดที่สุดเลยตอนนี้คืออะไรใบกัญชาเทมปุระ

ทุกร้านอาหารญี่ปุ่นมีหมดเลยใบกัญชาเทมปุระแต่คุณจะรู้ไหมว่าการเอาใบกัญชาไปทอดอะ

ก็ไม่รู้ว่าใบนั้นมันออกมากออกน้อยเพราะว่าใบเวลาที่เขาจะเอาน้ำมันสกัดเขาก็ใช้ความร้อนในการสกัดถูกต้องไหมคะ
แต่คุณภาพในการรักษามันยังไง

วันนี้สิ่งหนึ่งในที่สุดถ้าคุณอยากได้กัญชาเป็นทางการแพทย์จริง
คุณต้องให้ความรู้กับประชาชน
ถึงขนาดว่าในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องเหมือนวันนี้มีหลักสูตรนิเทศ

วันนี้กัญชาควรจะเป็นอีกหนึ่งหลักสูตร

ทุกมหาลัยเตรียมหมดแล้วมรังสิตเตรียมแล้ว
รู้สึกหลายมหาลัยเตรียมกันแล้ว
แต่คราวนี้จะต้องให้ความรู้แต่วันนี้มันเร็วเกินไป
เร็วปุ๊บทุกคนอยากอยากลองเหมือนเด็กสมัยก่อนเราเด็กอะ

ก็ไปหาที่สูบบุหรี่ไปแอบสูบบุหรี่
ตรงนู้นตรงนี้ถูกต้องป่ะอย่ากินเหล้านะอายุยังไม่ถึง

กินแล้วสิบหกสิบหกความตั้งใจจะไปเต้น

เท่าไหนถึงจะพอดี ใช่ อะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันซะหน่อยนะคะ ปีนี้
ปีนี้ เขาบอกว่า ถ้าพายุเข้าสักอีกสักนิดนึงอะเรามาคุยเรื่องน้ำท่วมกันหน่อยนะ
เรื่องน้ำท่วมแบบว่าที่น้ำระบายนั่นอีกเรื่องหนึ่งอะนะคะอันนี้คือรุ่มแม่น้ำเจ้าพญาเลย
เรื่องของแม่น้ำกันเลยทีเดียวนะคะทางปภเองเขามีการออกมาเตือนสิบจังหวัด
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยให้เฝ้าระวังสถานการณ์พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
คือจะมีน้ำเนี่ยไหลผ่านบริเวณอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แล้วก็มีการคาดการณ์ปริมาณน้ำจากแม่น้ำสแก่กรังที่มีปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตร
ก็จะทำให้ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อันนี้ค่ะจึงมีความจำเป็นที่จะต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำบริเวณคลองโพงเพงนะคะจังหวัดอ่างทอง คลองบางบานจังหวัดนครศรีอยุธยา
ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลหลาชิดตำบลท่าดินแทงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็คือแม่น้ำน้อยเนี่ยค่ะหากมีปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้นอันนี้แหละก็จะส่งผลให้มามีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย
มากกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
ทางปพเองเขาก็เลยประสานกับสิบจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างคุณผู้ชม
อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ
แล้วก็กรุงเทพมหานครด้วยต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
คือใครที่อยู่แบบว่าริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาค่ะจุดเสี่ยงที่เป็นลุ่มต่ำริมแม่น้ำ
อันนี้ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำด้วย
เพราะว่าอย่างภาพที่เราเห็นบางทีน้ำมาปุ๊บบ้านที่อยู่ริมน้ำอย่างนี้
มันพัดไปมันซุดไปอะไรอย่างนี้ด้วยความที่น้ำมันมาเยอะแล้วน้ำมันมาแรงดังนั้นก็อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องนี้

อืมเป็นห่วงคือจริงจริงอะ
คือเขาจำเป็นต้องแบบว่าระบายน้ำเพราะว่าน้ำมันเยอะ
ด้วยความที่ฝนมันตกกันมาแบบหนักแล้วก็ตกสะสมกันมาในช่วงที่ผ่านมาด้วยอะค่ะ
มันก็เลยทำให้จะต้องมีการแบบว่าระบายน้ำผ่านทางท้ายเขื่อนเจ้าพญาเพิ่มขึ้น
ก็คือถ้าสมมุติระบายไม่ทันถ้าพายุใหม่สักสองสามลูก
มันก็จะเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วถูกต้องไหม ใช่
พี่เมย์เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าอีกไม่กี่สิบปีอะ
กระแสข่าวเนี้ย เคยได้ยินมานานแต่เด็กเด็กอะ
หรอเออมันจะเกิดขึ้นจริงไหมคือช่วงนี้มันดูโหมกระหน่ำอะ
พี่ว่าไม่มันก็ท่วมอย่างเงี้แหละมันก็ต้อง

เพราะว่าปีนั้นก็ท่วมกรุงเทพไปปีห้าสี่เนอ

ผ่านมานี่สิบกว่าปีสิบสิบเอ็ดปี

ไปก่อนสูง ตามโทเวย์ฉันจอดจอดรถ
เวย์อะแล้วตอนนั้นแบบทำงานต้องไปหาโรงแรมนอนในเมืองอะ

ขนาดบ้านอยู่ตรงเนี้ยเข้าบ้านไม่ได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดมันจำเป็นจะต้องระบายน้ำออกจากเขื่อนนะครับ
อีกสักนิดนึงช็อกทั้งทั้งถนนเลยนะครับ
เอ็นล้มลงมาเนี่ยฟาดกลางถนนเลยไปดูฮะนี่
นี่รถฟอร์จูเนอร์มาแล้วเห็นนะคาดการณ์เหตุการณ์ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว
คุณดูสิ คุณดูสิ ทำดี ฟอร์จูเนอร์ทำดีมาก
คือพอเขาเห็นมาแต่ไกลว่าโครงเหล็กที่มันแบบว่ามัดกันรวมกันหลายเส้นมันกำลังโอนเอ็นแล้ว
รีบแบบเลี้ยวไปเลย หลบ แต่ถ้าบางคนแบบไม่ทันอะจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่เพราะเขาก็พูดแบบนั้น อันนี้เกิดขึ้นที่รัฐภูมิสงขาฮะโดยระบุว่าปล่อยเอ็นลงมาได้ไง
ดีที่พี่ฟอร์จูเนอร์เนี่ยมีสติถ้าขับ รถเสียหายบาดเจ็บแน่นอนทางผู้รับเหมาเนี่ย อืม
เยียวยาแก้ไขป้องกันยังไงอันนี้คือเราตอนนี้เราจะเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเงี้
เยอะพอสมควร ในกรุงเทพเราว่าเยอะแต่ต่างจังหวัดเขาบอกว่าตอนนี้มีการ ทำ
ทางทำอะไรใหม่หมดเนี่ยหรือแม้กระทั่งอุโมงอุโมงเนี่ย
ทำเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นต้องคิดถึง
ผู้ใช้รถใช้ถนนบ้างนะฮะจริงจริงตอนเนี้ย
ใครเดินผ่านเขตก่อสร้างเนี่ยขับรถด้วยความมัดระวังกันด้วยนะคะ
ถ้าเราขับออกจากปั๊มเร็วกว่านี้สักนาทีถึงสองนาที
คิดว่าไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดก็คือโดนแน่
แต่เห็นใจพี่ฟอร์จูเนอร์ข้างหน้ามากกว่าน่าจะตกใจไม่น้อย
ฉันเองก็แทบช็อก ที่เห็นคือเหล็กเส้นฮะ
เติบนะคะไม่ใช่พลาสติก แฮชแท็กที่จริงเหลือแต่ชื่อฉัน
แฮชแท็กความดีคุณก็ไปฟังเสียงสักนิดนึงฮะ ไม่มีเนาะ เนาะ
โดยในคลิปเนี่ยก็จะเห็นนะฮะเป็นรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ขับมาตามถนนเนี่ยจู่เนี่ยโครงเหล็กเส้นเนี่ย
ที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่เนี่ยอยู่ตรงกลางเอ็นดูสิเอ็น
แล้วก็ล้มลงมานะฮะแต่โชคดีคนขับฟอร์จูเนอร์เนี่ย
เขาตั้งสติดีน้องเขาตั้งสติดีก็สามารถชะลอ
แล้วก็หักหลบได้อย่างปลอดภัย ดูดิ พี่มดมีคนส่งคอมเมนต์มาบอกว่า
เกิดที่ถนนอะไรนะคะ ถนนเออที่ไหนวะ ถนน ถนนถนน
มีคนบอกว่าอยากให้พี่มดอ่านคำว่าถนนให้ฟังหน่อย
แล้วข่าวถนนชอบให้พี่มดอ่านอะไรที่เป็นถนน ใช่ไหม ทำไมมันถึงเป็น
ถนน เออนี่ไงพูดได้ นนทนนท์เนี่ยอะพูดชื่อนนทนนท์ ไม่ได้พี่ถนนถนน ถนนเออไม่ได้ละ

บอกว่าช่วงนี้ฝนตกต้องระวังเรื่องของฝนตกแล้วก็น้ำท่วมกันนะคะ

หลายคนก็คือซื้อบ้านหนีน้ำก็มี

อะเออเขาบอกว่า คิดจะซื้อบ้านใหม่กันเลยเหรอ?
เพราะว่าค่าวัสดุต่างอุปกรณ์ต่างมันแพงขึ้น

ทุกอย่างวันนี้มันขึ้นขึ้นแบบเท่านึงเลยยังไม่เสร็จ
คือเขาบอกว่าหลายคนก็เลยมีปัญหาคือปวดหัวมาก
เรื่องของการกู้อะค่ะกู้ก่อนผ่อนเนอะ
เรื่องบ้านมันยากหลายสิ่งหลายอันอะไรอย่างนี้

ว่าถ้าจะวางแผนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ยุคใหม่สังคมเราทำก็คือ
ต้องอ่านรีวิว รีวิวนี่สำคัญนะหาความรู้กันให้ดีๆอย่างแรง อ่าจริงค่ะ
ข้อมูลช่องทางนึงเนี่ยคุณลองเสิร์ชหาแล้วค่อนข้างจะสนใจ
เป็นรายการที่แนะนำเรื่องเงิน เงินเรื่องเงินเงินทองทองทั้งหลายเนี่ย
เราควรจะฟังกันไว้ค่ะคุยกันเนี่ยบางทีบอกอุ้ยเขาคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองอะ
บางทีคำศัพท์มันยากอืมแต่อันนี้ข้อดีคืออะไรรู้ไหมน้องค่ะ
เขาคุยภาษาบ้านพวกเราสามารถเข้าใจกันได้ดีเลยนะฮะ
เท่าที่ฟังการศึกษาเนี่ยเราต้องดูก่อนนะที่จะกู้ว่ารายได้ต่อเดือนของเราเนี่ยเท่าไหร่
อันนี้อันดับแรกเลยว่าเราเราดูซิว่ารายได้ของเราต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ ไหม
เหลือเงินที่จะเอาไปผ่อนไหม บางทีรายได้เยอะแต่อย่าลืมว่าวันนี้หมูก่อขึ้นไก่ก่อขึ้นหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำมันก่อขึ้น เออนี่แหละ
ทุกอย่างขึ้นหมด ต้องถามตัวเองว่ามันจะเหลือเงินไปผ่อนเขาไหม
ต้องเอาหนี้ของเราเนี่ยมารวมแล้วถึงจะรู้ว่าจำนวนที่เรากู้ได้คือเท่าไหร่
ใช่เพราะบางทีบางคนไม่ได้คิดเนาะบางคนคิดแค่แบบเงินที่จะต้องกู้ไง
แล้วก็จบตรงนั้นแต่แบบอ้าวแล้วผ่อนล่ะ เหมือนลืมไป เพราะเราลืมไง เราลืมไปว่าผ่อนเท่าไหร่
แล้วที่สำคัญเนี่ยต้องจ่ายให้ตรงทุกเดือนเพราะถ้าค้างปุ๊บไม่ใช่เสียประวัติอย่างเดียว
ดอกเบี้ยน่ากลัวที่สุดในโลกขอบอกเลยว่าอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับดอกเบี้ยน้อง
จริงหนึ่งดอกเบี้ยที่น่ากลัวคืออะไรดอกเบี้ยบัตรเครดิตน่ากลัวสุดมาก
ดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงลูกหรือแม้กระทั่งบ้านเนี่ย
เวลาเราผ่อนผ่อนผ่อนไปอะเคยดูบ้างไหมว่าเงินต้นมันลดลงไปบ้างไหม
ส่วนใหญ่ที่เราผ่อนผ่อนกันผ่อนดอกเบี้ย
จริง อันนี้เรื่องจริง บางทีดอกเบี้ยเกินครึ่งนะ
อันนี้เราพูดกันแบบภาษาแบบจริงเลยเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งวันนี้เราต้องดูว่าไอ้กู้เนี่ย
รายได้เนี่ยเราเท่าไรเรามีผ่อนเท่าไรกี่ปีเราจะจบ
แล้วไอ้งานที่เราทำเนี่ยมันจะมั่นคงได้นานแค่ไหน ใช่ค่ะ
ถูกป่ะ เออคือถ้าเราพร้อมอะคือสมมุติว่าถ้าเรามีคนคือเอาจริงนะ
อย่างสมมุติหนูอย่างคิดว่าจะซื้อบ้านใหม่ใช่ป่ะคะ
เพราะว่าแบบน้ำท่วมไม่ไหวแล้วมีที่อื่นไหมที่มันน้ำไม่ท่วม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องดูอะไรบ้างอะแล้วส่วนใหญ่คนจะซื้อบ้านก็จะดูแค่ว่า
มีเงินกู้ไหมมีมีรายได้พอจะกู้ไหมหรือไม่ก็มันต้องกู้เท่าไหร่ผ่อน
คนจะดูแค่ว่าผ่อนเดือนละเท่าไหร่ผ่อนไหวไหมแค่นั้น
แล้วก็ วันนี้คือมันมีคำว่าประวัติ แล้วก็ตัดสินใจซื้อ
เราจ่ายช้าปุ๊บเราจ่ายไม่ตรงสักเดือนนึง
คือที่สำคัญคือมันจะต้องจ่ายให้ตรงทุกเดือนมันอยู่ที่การเจรจากับแบงค์ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าค้างค้างจ่ายปุ๊บมันเสียประวัติ
แล้วก็เอกสารเนี่ยต้องจัดให้พร้อมเรามีรายได้ตรงไหนยังไง
ถ้าเตรียมพร้อมมาเนี่ยสิ่งหนึ่งคือมันก็จะกู้ผ่านง่าย
คือเอาเป็นว่าคือถ้าอยากได้แบบเช็คลิสต์ใดมีคนช่วยก็ดีนะ
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องคิดเองคนเดียวบางทีคิดเองคนเดียวก็เหนื่อย
อะเดี๋ยวเข้าไปดูเพราะว่ามีคนคอยคุยคอยบอกภาษาชาวบ้านใช่ไหมพี่มด
ถูก บางทีเราพูดถึงแบบภาษาเกี่ยวกับเงินเงินทองทองคนจะกลัวแบบ เราคุยกันง่าย
ไม่เข้าใจแน่เลยงงแน่เลยยากจังอะไรอย่างนี้
ภาษาที่ทุกคนสามารถเข้าใจกันได้สองเหมือนวันนี้สิ่งหนึ่ง
เราต้องการจะมีบ้านเขาบอกว่าเรารีบมีบ้านกันเถอะ
แต่ถ้าสมมุติวันหนึ่งเนี่ย มูลค่าบ้านเนี่ย
สมมุติเขาให้คนต่างชาติเข้ามาซื้อได้เนี่ยคุณอย่าลืมนะว่าบ้านจะแพงมาก
บ้านจะแพงมากถ้าคนต่างชาติเข้ามาถือได้เนี่ย
แล้วคนไทยอย่างพวกเราจะเริ่มบ้านหลังแรกเมื่อไหร่กัน
แล้วไอ้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเราที่มันจะซื้อบ้านกัน

เฮ้ย ไม่จริงพี่มด พี่มดบอกจะหาแฟนให้หนูไง
แล้วเนี่ยซื้อบ้านเราไม่จำเป็นต้องทำผัวก็ได้ซื้อก่อนได้เราทำงานแล้ว

ยายมิ้นถ้าอย่างเธอหาไม่ได้ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
ประกาศรับสมัครแฟนเธอเธอโสดมากี่ปีแล้วเพื่อนฉันเนี่ยชอบเธออยู่แล้ว

ไม่ได้ลูกสองแล้วพี่ เราหา เราหา แฟนไม่ใช่หาพ่อ
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย
เนาะปุ๊กลุ๊กยังโสดอยู่อีกเหรอลูก
เอ๊ะเขา นี่ไง
เขาบอกไม้พัทรเดชเคยคิดอยากขอปุ๊กลุกเป็นแฟน

เขาไม่ได้ใช้คำนั้นน้องไม่ได้ใช้คำนั้น
เขาบอกปลื้มฝ่ายหญิงชอบเซอร์ไพรส์หวานนี่
ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เนี่ยกับไม้พัทรเดช
หลังจากพ่องานวางแผนเซอร์ไพรส์ วันเกิดผู้หญิงที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าเห็นเขามีความสุข

พร้อมกับเผยสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้
ก็ถือว่าเป็นคนพิเศษในชีวิตนั่นแหละ ค่ะ
รับว่าเคยคิดอยากขอปุ๊กลุ๊กเป็นแฟน
แต่รอโอกาสทางด้านการงานให้ทุกอย่างลงตัวก่อน
ส่วนการเซอร์ไพรส์วันเกิดจริงไม่ได้ตั้งใจจะเตรียมหรอกครับ
เพราะว่าเราเจอกันเกือบทุกปีอยู่แล้ว

ปีนี้เลยคิดว่าจะให้อะไรที่เขามีความสุข
แต่คิดไม่ออกก็เลยขอจัดงานให้ก็แล้วกัน
เนื่องจากเรารู้ว่าเขาชอบทานอะไร
ก็คนสนิทกันอะเนาะชอบดอกไม้ยังไง

สุดท้ายพอเห็นว่าเขามีความสุข

ที่แบบว่าแฟนคลับแบบว่า cheer up มากใบเฟิร์นกับน้องนายณภัทร ทีนี้ไปออกรายการสามแซ่บเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าหลายคนก็คือเขินม้วนต้วนกันเลยทีเดียวแฟนคลับเขินแทนใบเฟิร์นเพราะว่าคุณพี่หนุ่ม เขาโทรศัพท์บางช่วงบางตอนต่อสายกลางรายการ อืม
เลยอะค่ะไปหาคุณน้องนาย
พอก็ถามบอกว่าแม่หมูเนี่ยอยากให้นายกับใบเฟิร์นคู่กันจริงหรือเปล่าหนุ่มนายเขาเลยตอบออกมาบอกว่าแม่ผมรักเขามาก ถามแต่ว่าแล้วนายไม่ ว้าว
รักเขาเหรอนายก็เลยตอบว่าเป็นห่วงเป็นเพื่อนที่ดีสุดท้ายถามใบเฟิร์นว่าไม่มีโอกาสลุ้นใบเฟิร์นก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อนจริงๆถึง
ล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ย

เขียนแคปชั่นสั้นบอกว่า

พี่หนุ่มด้วยมีพี่หนุ่มด้วยก็ดูแล้วน่าจะดีขึ้นอะเนาะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของอาการโรคซึมเศร้าจริง
ก็ต้องมีการแบบหาคุณหมออย่างต่อเนื่องอะไรอย่างนี้
แต่ก็จริงก็ดีใจที่ได้เห็นอะไรแบบนี้
มีการเขาบอกต้องออกมาเจอคนบ้าง
แค่นั้นเองบางทีคนเป็นไม่สบายอย่างเงี้ย
คือเขาก็จะแบบเก็บตัวกันอยู่ในบ้าน
อีกหนึ่งข่าวฮะเขาบอกว่าเลิกกันจริงหรือเปล่า
เอสเตอร์กับเคนภูมิไม่ทันแล้วเหรอลูก

เราส่งให้คุณตรงเวลาโอ๊ยเหลือตั้งสิบวินาที
สี่ สาม สองไปไทยรัฐนิวโชว์กันต่อเลยฮะสวัสดีครับ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา